คุณผู้ชมครับหลังจากมีคลิปว่ากลุ่มรถแท็กซี่พัทยากว่า สามสิบ คนเนี่ย
ยกพวกไปรุมทำร้ายคนขับโบ๊คคือรถที่เรียกผ่านแอปพลิเคชันเหมือนกันนะครับ
คุณผู้ชมครับล่าสุดกลุ่มแท็กซี่พัทยาบอกฟังผมบ้างพี่ฟังผมบ้างพี่แล้วดูคลิปผมบ้างพี่
เพราะว่าคลิปของผมเนี่ยไอ้กลุ่มนั้นเนี่ยมาทำร้ายคนที่วินผมก่อนนะ
คุณผู้ชมลองฟังดูลองดูภาพเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่สิบห้ามกราคมที่ผ่านมาครับ
ซึ่งต้องเรียกผ่านแอปพลิเคชัน แถวแถวสถานีขนส่งนะครับที่พัทยาเหนือ
แต่เคลียร์กันไม่ได้ จนมีการได้รับบาดเจ็บกันนะฮะ
ได้รับบาดเจ็บไปสองรายเย็บที่หน้านะครับเมื่อกี้เห็นไปแล้ว
กว่าสามสิบเข็มในที่เกิดเหตุมีการใช้อาวุธขู่ด้วย
โดยหลังเกิดเหตุกลุ่มคนขับโก๊ไปแจ้งความที่

วันนี้วันนี้กลุ่มแท็กซี่ไป
ไปพบพันธบรวจเอกกุลชาติกุลชัย
ไปให้ปากคำกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
มาเป็นหลักฐานนี่คือหลักฐานที่เขาเอามา
ในคลิปคุณผู้ชมจะเห็นผู้ชายรูปร่างทวมสวมเสื้อสีน้ำเงินใช่ไหม
ซึ่งเป็นกลุ่มคนขับโบ๊ทนะครับ
ด่าผู้ชายอายุประมาณห้าสิบที่สวมเสื้อกั๊กสีส้ม
กลุ่มรถแท็กซี่น่ะทำให้ผู้ชายที่สวมเสื้อกั๊กสีส้มเดินหนีครับ
เดินหนีแต่ผู้ชายที่สวมเสื้อสีน้ำเงินยังเดินตามไปหาเรื่องเขาอีก
ทั้งคู่นะครับมีการต่อยกัน
มีคนมาห้ามมาปรามจนทั้งคู่เนี่ยแยกออกจากกัน
นอกจากนี้นะครับกลุ่มรถแท็กซี่พัทยายังฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ทั้งเมืองพัทยาขนส่งจังหวัดชนบุรีให้มาตรวจสอบหน่อย
แก้ปัญหานี้จะได้ไม่มีความขัดแย้งกันอีกครับ